ลอดตลาดมาแล้วจ้า

เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ
วันนี้นะเห็ดฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม

หูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ช่วงนี้ทานเห็ดกันก่อนก็ได้อร่อยดีมีประโยชน์นะคะ